คุณผู้ชมครับวันนี้เวลาสักประมาณบ่ายโมงครึ่งนะฮะ
เกิดอุบัติเหตุเครื่องบินเล็กตกที่จังหวัดชนบุรีก็ส่งผลให้นักบินเสียชีวิต
ซึ่งนักบินนั้นก็คือไม้ลอมเบิร์กครับ
เป็นนักบินซึ่งพิการขาชาวแอฟริกาใต้
เขาบินไปทั่วโลกแล้วคุณผู้ชมต้องการจะสร้างแรงบันดาลใจว่า
ถึงแม้เป็นคนพิการแต่เขาสามารถที่จะขับเครื่องบินได้เหมือนคนปกติทั่วไป
บินเที่ยวมาแล้วรอบโลกทีเดียวแล้วล่าสุดเนี่ยมาที่ประเทศไทย
กำลังนำเครื่องลงจอดที่สนามบินบางพระที่ชนบุรี
แต่ว่าระหว่างที่จะลงเนี่ยจู่เครื่องบินมันเสียการทรงตัวครับ
เบนหัวไปแล้วก็ไปตกกระแทกพื้นทำให้ตัวเขานั้นเสียชีวิตเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยฮะเป็นคลิปภาพสุดท้ายคุณผู้ชมดูในวงกลมสีแดงครับ
ไมค์ลอมเบิร์กเป็นนักบินชาวแอฟริกาใต้
กำลังจะนำเครื่องลงจอดแล้วครับเขาบินจากเชียงใหม่มา
นำเครื่องไปลงจอดที่สนามบินบางพระจังหวัดชนบุรี จากคลิปนะฮะ
จะเห็นว่าเครื่องบินกำลังจะร่อนลงรันเวย์แต่จู่เนี่ย
เครื่องมันเลี้ยวกระทันหันคุณผู้ชมเลี้ยวไปทางซ้ายเนี่ยฮะ
แล้วก็ร่อนตกไปที่พื้นครับ เครื่องกระแทกพื้นเสียงดังสนั่น
แล้วก็เกิดเพลิงลุกไหม้ทั้งลำทำให้ไม้ลอมเบิกเสียชีวิตคาที่
เนี่ยครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายโมงครึ่ง
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปจุดที่เกิดเหตุก็เป็นถนนเรียบทางรถไฟ
พื้นที่หมู่หกตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี ตำรวจสภ.ศรีราชารับทราบ
แล้วก็รีบเข้าไปที่เกิดเหตุก็ไปพบสภาพซากของเครื่องบินถูกเพลิงไหม้ทั้งลำ
นะครับจากการตรวจสอบมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายคือในไม้ลอมเบิร์กอายุหกสิบปี
เป็นชาวแอฟริกาใต้ บริเวณรอบจุดเกิดเหตุก็พบชิ้นส่วนของเครื่องบิน
มีสติ๊กเกอร์เขียนเอาไว้ ฮันดิไฟว์ นะฮะแล้วก็มีสัญลักษณ์ธงชาติสวิตเซอร์แลนด์ติดอยู่
จากนั้นก็ไปพบสายไฟฟ้าบริเวณจุดเกิดเหตุขาดหลายเส้น
ก็คาดว่าถูกใบพัดของเครื่องบินตัดขาดแล้วเครื่องบินก็ลงไปกระแทกพื้นนะครับ
ซึ่งลำที่ไม้ขับเนี่ยถูกดัดแปลงสำหรับผู้พิการโดยเฉพาะเลย
ขณะที่เครื่องกำลังลงที่สนามบินบางพระเครื่องของไม้นั้นเป็นลำแรกด้วยนะครับ
ขณะที่เพื่อนก็บินตามมาอีกสามลำทั้งหมดเข้ามากันสี่คน นะ
จำนวนสามลำเนี่ยมีสองลำที่นักบินเป็นผู้พิการนะครับ เพื่อนคนไทยของไม้ก็เดินทางไปถึงที่เกิดเหตุ
ก็ตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอทราบข่าวก็รีบเดินทางไป
ซึ่งเพื่อนของไม้ก็บอกว่าไม้เนี่ยเพิ่งนัดหมายให้ไปเจอที่อำเภอบางพระจังหวัดชนบุรีในวันนี้ครับ
สักประมาณบ่ายสองเพราะเครื่องลงสักประมาณบ่ายโมงครึ่งโดยไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับ
และนายสมเจตเกรดวัตถานะครับ

ตำบลบางพระก็บอกว่าจากการพูดคุยกันกับเจ้าของสนามบินบางพระเนี่ย

มากับเพื่อนอีกสองลำซึ่งก็บินตามกันมา

เพื่อเตรียมเดินทางต่อแต่ว่าเครื่องนั้นน่าจะขัดข้องซะก่อนนะครับ นักบินเนี่ยเป็นคนพิการแล้วก็ได้อยู่ในสมาคมคนพิการรอบโลก ได้บินแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะบินได้รอบโลก
ถึงเชียงใหม่เมื่อวานนี้นะครับ อากาศไม่ดีเขาก็เลยหยุดพัก นะฮะหยุดพักหนึ่งวันแล้วก็วันนี้นัดหมายว่าจะถึงสนามบินที่บางพระเนี่ยเวลาประมาณบ่ายสองโมง
แต่ในขณะที่บินมาถึงแล้วเนี่ยนะครับ ถึงหัวสนามบินแล้ว
แต่ คนขับเครื่องเนี่ย หักไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไร
หักแล้วก็ม้วนกลับตีลังกา นะครับ ตามภาพที่เกิดเหตุครับ
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจสภ.ศรีราชาได้ประสานไปที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานสองชลบุรี

พลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี

ก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวว่าสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้
ต้องมีการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
ต้องร่วมตรวจสอบพร้อมกับสำนักงานการบินพลเรือน
ส่วนภาพวิดีโอที่มีคนบันทึกเอาไว้ได้นะคะ
ก็จะเห็นว่าจังหวะเครื่องกำลังจะลงที่หัวสนามบิน
แต่เกิดการเลี้ยวซ้ายกลับกระทันหันภาพนี้ค่ะ

ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบจากภาพนี้ด้วยนะคะ
ขณะที่ในปีมาลากุลณอยุธยานายกสมาคมสโมสรการบินพลเรือนบอกว่า
ทางสมาคมไลออนกำลังสนับสนุนให้คนพิการ
ได้ขับเครื่องบินเหมือนคนปกติ
มีการออกแบบเครื่องบินมาสองลำ
เพื่อให้คนพิการทางขาสามารถบินได้

อยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้พิการ

ก็เป็นการโพสต์ข้อความมีภาพถ่าย ยี่สิบสอง ภาพ

ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์โพสต์เอาไว้ครั้งสุดท้ายก็คือ ยี่สิบแปด ธันวาคม

ในข้อความเป็นการเล่าเรื่องราวการเดินทางที่น่าจดจำเอาไว้ค่ะ

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม เที่ยวบินออกจากบังกลาเทศ
บินผ่านประเทศพม่าเข้าสู่เขตภาคเหนือของประเทศไทย
ฝั่งตะวันออกถ้ามองขึ้นเหนือไปก็จะเจอกับจีน
สำหรับตัวผมแล้วการมาอยู่ท่ามกลางอาณาเขตเหล่านี้มันเกินจริงไปมาก
ผู้ชายจากเมืองเคปทาวน์ที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อ ยี่สิบแปด ปีก่อน
ต้องนั่งรถเข็นได้กลับมาโลดแล่นอยู่บนท้องฟ้าอีกครั้ง
แถมยังได้บินไปทั่วโลกในฐานะที่เป็นสมาชิกของกลุ่มคน
ที่มีความต้องการจะเปลี่ยนมุมมองของคนอื่นที่มีต่อผู้พิการ
รวมถึงเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครก็ตาม
ได้ออกไปตามหาเส้นทางคว้าเส้นขอบฟ้าของตัวเองมาให้ได้
เที่ยวบินจากบังกลาเทศผ่านพม่าเข้าสู่ประเทศไทย
ไม่ใช่เที่ยวบินธรรมดาธรรมดาเลย
เขาก็โพสต์ต่อบอกว่ามันเป็นวันที่ท้องฟ้าสดใส
เราได้วางแผนออกเดินทางเร็วหน่อยเพื่อความพร้อมสำหรับ เจ็ด ชั่วโมงบนท้องฟ้า
ลงใต้สู่เมืองย่างกุ้งและเข้าตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย
ทันทีที่เรานำเครื่องขึ้นความน่าเบื่อแห่งการรอคอยก็หายไปในพริบตา
ภูเขาเล็กใหญ่ของบังกลาเทศเริ่มลดเล็กลง
และเมื่อเราข้ามเข้าสู่เขตพม่าที่ความสูง เจ็ดพัน ฟุต
ภูเขาสูงใหญ่หลายลูกก็ตั้งตรงานอยู่ด้านหน้าเรา
บางครั้งเราต้องงัดคันโยกขึ้นหลบด้วยซ้ำไป
ต้องบอกว่ามันเป็นวิวสุดพิเศษสำหรับพวกเรามาก
หมู่บ้านบนยอดเขาวัดวาอารามบนภูเขา
แม่น้ำคดเคี้ยวที่ทอดยาวและเส้นทางธรรมชาติที่ต่างๆที่อยู่เบื้องล่างสะกดสายตาเรานะฮะ
เขาก็ยังโพสต์แบบยาวมากเขาบอกว่า
จากแนวภูเขาไปเราก็มองเห็นพื้นที่การเกษตร
หมู่บ้านต่างเมืองเล็กและชุมชนที่อาศัยอยู่ตามยอดเขา
ผมไม่สามารถละสายตาจากทัศนียภาพเบื้องหน้าได้เลย
ผมได้มาอยู่ตรงนี้แล้วจริง

เมื่อเราเข้าสู่อนาเขตของประเทศไทยมุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงบราย
แม้ผมจะไม่ได้นั่งกินพายเนื้ออร่อยกับกาแฟหอมรสชาติดีในวันคริสต์มาส
แต่ต่อให้ย้อนเวลากลับไปอีกกี่ครั้ง
ผมก็จะไม่ยอมแลกช่วงเวลานี้ของวันนี้
และประสบการณ์การบินวันนี้กับวันไหนหรืออะไรก็ตาม
เป็นโพสต์สุดท้ายที่โพสต์เอาไว้นะฮะของไม้ลอมเบิร์ก ยี่สิบแปด ธันวาคม
ตอนบ่ายสามห้าสิบนะครับ